คุณผู้ชมคะศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งสหภาพยุโรป
ได้ประกาศให้มีการเฝ้าระวังนะคะ
หลังจากที่ชายชาวสเปนคนหนึ่งค่ะ
เขาติดเชื้อไข้เลือดออกไครเมียนคองโกนะคะ
ซึ่งเขาไปเดินเล่นแล้วก็ถูกเห็บกัด

และพยาบาลที่ดูแลชายคนนี้ก็ติดเชื้อไปด้วยค่ะ
ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งสภาพยุโรป
ผู้ป่วยรายหนึ่งในสเปนติดเชื้อไข้เลือดออกไครเมียนคองโก
ซึ่งเป็นเชื้อไวรัสสายพันธุ์หายากเสียชีวิตลงแล้วนะคะ
ซึ่งผู้ชายคนนี้ไม่เคยเดินทางไปประเทศสุ่มเสี่ยงมาก่อน
แต่มีรายงานว่าก่อนหน้านี้เขาเคยถูกเห็บกัด
ขณะที่ไปเดินเล่นในเขตชนบท
ทางการสเปนได้ประกาศเฝ้าระวังโรคไข้เลือดออกไครเมียนคองโก
ทันทีหลังจากพบผู้ติดเชื้อรายที่สอง
ซึ่งก็คือพยาบาลที่คอยดูแลชายที่ติดเชื้อรายแรกอย่างใกล้ชิด
ผ่านการสัมผัสเลือดหรือของเหลวจากร่างกายของผู้ติดเชื้อ
อาการของผู้ติดเชื้อไข้เลือดออกไครเมียนคองโกจะคล้ายกับอาการของโรคอีโบลา
นั่นก็คือผู้ป่วยจะมีอาการไข้ปวดศีรษะกล้ามเนื้อและหลัง
กรณีผู้ป่วยอาจจะมีอาการเลือดออกในกระเพาะอาหาร
หรือมีเลือดออกในระบบทางเดินหายใจร่วมด้วยค่ะ